ดูเหตุการณ์นี้ค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืน
ช่วงประมาณสักสี่ทุ่มได้นะคะแถวแถวซอยพระรามสองหก
มีวินรถจักรยานยนต์เขาเห็นเหตุการณ์ค่ะ
มีผู้ชายคนหนึ่งโอ้โหวิ่งออกมาจากในซอยนะ
เลือดอาบเต็มหน้าเลยแล้วก็มาร้องขอความช่วยเหลือ

แล้วก็มาประถมพยาบาลแล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
เดี๋ยวไปดูจังหวะที่พยายามช่วยชีวิตกันอยู่นะคะ

กู้ภัยเขาก็ช่วยกันนะคะปฐมพยาบาลห้ามเลือด
ผู้ชายคนนี้คือเลือดท่วมเลยที่หน้ามีแผลเต็มเลยอะค่ะ

จากวินรถจักรยานยนต์รับจ้างที่ปากซอยพระรามสอง หก
ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับวินรถจักรยานยนต์รับจ้างที่เห็นเหตุการณ์นะคะ

เขาเล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนนี้ประมาณสี่ทุ่ม
มีผู้ชายคนนึงเสื้อก็ไม่ใส่
ใส่กางเกงตัวเดียวเลือดท่วมตัวเลยนะคะ

แล้วก็ยกมือไหว้บอกว่าพี่พี่ช่วยผมหน่อย

ทีนี้ค่ะนายถาวรชาวไทยสงฆ์

ผู้ชายคนนี้วิ่งออกมาจากอีกฝั่งของถนนพระรามสอง
ข้ามสะพานลอยมาแล้วก็มาล้มตรงทางเท้าหน้าปากซอย
เขาก็เลยคิดว่าเออสงสัยอาจจะไปมีเรื่อง
ทะเลาะอะไรกับใครมาก่อนแน่ค่ะ
เห็นหางตาแป๊บเดียวครับว่าเขาวิ่งมา ทีแรกยังคิดว่าเขาวิ่งไปเลย
ไปตรงนู้นเลยแต่เหมือนเขาก็ยังมีสติว่าเขาวิ่งลงมาตรงเนี้ย
ตรงนี้มันเป็นวินก็คือว่าวิ่งลงมาเนี่ยมีคนช่วยแน่
คาดว่าเขาน่าจะวิ่งมาขอความช่วยเหลือใช่น่าจะไม่ได้พูดอะไรเลยเหรอ
ไม่ได้พูดอะไรนะครับวิ่งเหมือนก็วิ่งมาเหนื่อยมาก
ไม่ไหวแล้วก็โดนฟันมาเลือดก็เสียเยอะแล้วอะ
เลือดกองเต็มถนนหมดเลย ก็ยังจะยกมือไหว้ ใช่ครับเขานั่งยกมือไหว้เหมือนกับให้ช่วยเขา
แต่พูดไม่ออกแล้วอะ น่าจะมีเรื่องมาก่อนอีกฝั่งตรงข้ามนะครับ
เพราะว่ามีคนที่เขาเห็นเขาเดินผ่านมาเขามาเจออีกรอบนึง
บอกว่าเหมือนจะมีเรื่องมาจากที่อื่นแล้วเราก็วิ่งมาฝั่งนี้เหมือน
หนีมาเอาตัวรอดอะไรพวกนี้ครับ ตอนนั้นคิดว่าเขาจะรอดไหม?
ตอนแรกก็ถ้าปฐมพยาบาลไม่ทันไม่น่ารอดครับ
แต่ยังดียังมาทันแบบยังมีคนช่วยก็ถือว่าโชคดี
เนี่ยค่ะก็เรื่องนี้มีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งเขาโพสต์เอาไว้ค่ะโพสต์ภาพเอาไว้นะ
แล้วก็มีเหตุการณ์ในลักษณะเป็นเครื่องหมายคำถาม
บอกว่าเอ๊ะทำไมพระรามสองเริ่มเดือดขึ้นทุกวันเลยนะ
โลตัสพระรามสองอาจจะโดนฟันมาแล้วมาขอความช่วยเหลือเนี่ยค่ะ
แล้วก็บอกว่าตอนนี้ส่งโรงพยาบาลแล้ว ผู้สื่อข่าวของเราไปถามเจ้าของโพสต์นะครับ
ทราบว่าเพื่อนของชายที่เจ็บเข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์
แล้วก็แจ้งเรื่องให้กับเจ้าของโพสต์ทราบนะครับ
โดยบอกว่าชายที่บาดเจ็บไปดื่มเบียร์กับกลุ่มเพื่อน
แล้วก็มีปากเสียงกันนะครับพูดจาผิดหูกันหนึ่งในนั้นไม่พอใจ
จับขวดเบียร์ ไปที่ศีรษะของชายคนเจ็บ ชายคนเจ็บก็วิ่งหนีออกมาขอความช่วยเหลือที่ปากซอยพระรามสองหกสิบเก้า
มีวินจักรยานยนต์แจ้งเจ้าหน้าที่มาช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลนะฮะ
ก็พยายามติดต่อไปยังเพื่อนของคนที่เจ็บนะฮะแต่เพื่อนเพื่อนบอกไม่สะดวก อืม
ที่จะให้ข้อมูล ส่วนอาการของชายคนนี้ตอนนี้ปลอดภัยแล้วนะครับ